วันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ

การวิพากรกับเสียโป้อานนท์
คือคุณการวิพากรอดีตภรรยาของเสกโลโซ

แต่ว่าเสียโป้อานนท์เนี่ยทุกคนก็รู้จักนั่นแหละ
ว่าเขาเป็นเน็ตไอดอลสายดาร์กหน่อย

แต่ก็ไม่ชกสักทีล่าสุดกับอีคิวสั่งเนี่ย

ร่ำรวยอะไรจากไหนมีเงินจากไหน
เสียโป้อานนท์เนี่ยเขายอมรับว่า
เขามีเงินมีทองจากธุรกิจหลายอย่าง

และธุรกิจสีเทาอย่างพวกกาซิโน
กาซิโนเขาบอกเขามีอยู่ในต่างประเทศ
แต่ล่าสุดเนี่ยที่มีข่าวว่าการวิพากร

ทวงเงินจากเสียโป้อานนท์บอกให้ยืมเป็นร้อยล้าน

ระหว่างคุณการกับเสียโป้อันนี้
ภรรยาของเสียโป้เป็นคนบอกเลยนะครับ

ต้องมีการแถลงชี้แจง
ข้อเท็จจริงกันเกิดขึ้นนะครับ
โดยการวิพากรนะครับ

ได้เปิดใจต่อหน้าสื่อมวลชนวันนี้

ทวงเงินเสียโป้ที่ยืมไปร้อยล้านบาทนะครับ

คือเรื่องนี้เนี่ยให้ยืมจริง
ไม่ได้คิดฟ้องร้องให้เป็นคดีความ

สัญญาที่บอกว่าจะทยอยคืนให้
โดยตอนนี้คืนมาแล้วส่วนหนึ่ง

ในรายการที่เขาไปออกเนี่ยเขาก็ถามว่าให้ยืมเงินขนาดร้อยล้านเลยเหรอ?

เพราะต้องการหาเงินเลี้ยงลูก

เสียโป้เนี่ยมาขายฝันเธอก็เชื่อคนง่าย

บอกว่าจะเอาไปลงทุนเดี๋ยวคืนให้

เธอก็กะว่าจะได้มาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่

เขาบอกเขายอมรับถ้าใครจะด่าจะว่าเขาก็

เลื่อนมาถึงปัจจุบันเนี่ยจนเลิกไปแล้วเนี่ย

จะได้กี่เปอร์เซ็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป
ต่อยอดยืมไปถึงร้อยล้าน
โป้ก็บอกจะเอาไปทำธุรกิจที่ต่างประเทศ

ส่วนเรื่องสัมพันธ์ทางชู้สาวคุณการยืนยันว่า

ให้การวิพากรพูดคนเดียวดีกว่า
เราไม่ได้ไปหลอกอะไรเขาไงเราพูดก็ให้

เดี๋ยวคืนให้แต่ว่าพอเราพลาดปุ๊บเราก็บอกว่ารอหน่อยนะ
คือมันผิดที่ผมเรื่องเงินมันผิดที่ผมอยู่แล้ว
ใช่เพราะผมนัดแล้วไม่ตรงอะไรประมาณนี้นัดแล้วไม่ตรง
แต่ด้วยเงินมันจำนวนเยอะแล้วเราเสียดอกเบี้ยสิบล้าน
แต่ว่าสิบล้านเราขอยืมเขาแค่ไม่เกินสามสี่เดือน
จะคืนให้หมดแต่ว่าเราขอยืดเวลาไปปีนึงครับ
แต่ว่าดอกเบี้ยสิบล้านนี่ก็เยอะนะไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ
ปีหนึ่งใครหาได้สิบล้านแต่ผมก็ที่ออกมายอมรับเพราะคืนเขาอยู่แล้ว

ทางการเงินไหมคะเพราะตอนนี้เขาบอกว่าจะเช็คแล้วว่าเรายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ผมไม่มียาเสพติดแน่นอน
ติด ที่มาเคลียร์คือคือคืนตังค์แน่นอน
ก็ไม่กี่ล้านครับแต่ว่า
ที่ไว้ใจกันเพราะว่าความสัมพันธ์มันเกินคำว่าเพื่อน
ไม่ใช่ความสัมพันธ์นะเกินคำว่าเพื่อนแน่เป็นเจ้าหนี้ใช่ป่
อันนี้เป็นลูกหนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงมันก็จะต้องสนิทกันเป็นธรรมดา
ตกใจว่าพี่การท้องสามเดือนจริงหรือเปล่า?
ถามอะไรไม่มีหรอกการอ้วน
เรื่องนี้ผมไม่ขอพูดอะไรเพราะผมไม่รับรู้ไม่ได้เป็นคนรับรู้ไง
เขาไม่อยากให้เป็นเรื่องของการกับเมียเขาเองอะไรอย่างนี้
พูดผมพูดผมพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อผมก็ไม่พูดดีกว่า ค่ะ
เสกโลโซนี่เขาก็พอได้ยินข่าวตอนแรกนี่เขาก็ออกมาโพสต์ข้อความเหมือนกันนะ
อดีตสามีของการเนี่ยบอกว่านี่แล้วเงินห้าร้อยล้านที่ฝากเอาไว้เนี่ยไปหมดหรือยังเนี่ย ที่ฝากไว้ให้เนี่ย ค่ะ

ลองฟังที่การพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ก็เขาไม่รู้ให้ยืมกันยังไงเนี่ย

เพราะว่าเอาโฉนดไปก่อนค้ำไว้ก่อนดีกว่าไม่ได้อะไรเลย